มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเมื่อคืนนี้นะครับ
หนุ่มวัยสิบแปดปีก็พาเพื่อนไปซื้อของตลาดนัด
แล้วไปเดินสวนกับกลุ่มชายอีกกลุ่มหนึ่ง

เกิดเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันรุมกระทืบกันจนกระทั่งใช้มีดแทงนะฮะ
หนุ่มวัยสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็โอ้โหชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้าตกออกตกใจฮะ

เนี่ยคนที่บาดเจ็บเลือดอาบนะนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณลานจอดรถที่ตลาดนัดร่มไซ
ถนนติวานนท์ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีนะฮะเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบครับ
ก็เห็นกองเลือดโหเต็มพื้นไปหมดเลย
มีถุงมือยางกระดาษทิชชู่เปื้อนเลือดรองเท้าแล้วก็เสื้อยืดตกอยู่นะครับ
เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
รีบเอากระดาษอะไรมาซับเลือดให้นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็นำแผงกั้นมาปิดบริเวณที่เกิดเหตุไว้
ผู้บาดเจ็บอายุ สิบแปด ปีนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
คณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง
ก็คือนายจีรพัฒน์ดีสูงเนิน
ถูกแทงเข้าบริเวณกลางหลังหนึ่งแผล
ตัดเส้นเลือดใหญ่อาการนี้สาหัสนะครับ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชมประธานปากเกร็ดนะครับ
ตำรวจสพปากเกร็ดสอบสวน
จนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นายจิรพัฒน์ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกสองคนนะครับ
ในกลุ่มของนายจิรพัฒน์ก็มีนายจิรพัฒน์คนหนึ่งนะ
เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
แวะซื้อของกินที่ตลาดนัดแห่งนี้
ขณะที่เดินอยู่หน้าตลาดจู่มีกลุ่มชายวัยรุ่นสี่คน
ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคันมาจอดแล้วก็จ้องมองหน้านายจีรพัฒน์
จากนั้นก็พากันเร่งเครื่องขับออกไป
แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณวัยรุ่นกลุ่มเดิมสี่คนเนี่ยนะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์วนกลับมาหาเรื่องนายจิรพัฒน์
จนเกิดการชกต่อยกันแล้วกลุ่มวัยรุ่นที่หาเรื่องเนี่ย
ก็ใช้มีดแทงเข้ากลางหลังของนายจิรพัฒน์
จนนายจิรพัฒน์เนี่ยล้มลงตอนนั้นนะฮะเพื่อนของนายจิรพัฒน์ซึ่ง
มีทั้งเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงก็ตกออกตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเพื่อนผู้ชายเนี่ยบอกว่า
ผมก็มัวแต่ปกป้องน้องผู้หญิงเขา
ผมก็กลัวเดี๋ยวน้องผู้หญิงจะเป็นอันตราย
แล้วผมก็ไม่รู้เลยตอนนั้นมันชุลมุนวุ่นวายมาก
นายจิรพัฒน์เนี่ยโอ้โหโดนยำเละเลยนะครับ
ผมมองไม่เห็นเลยมองไม่ทันเลย
ว่าใครเป็นคนใช้มีดแทงนายจิรพัฒน์เพื่อนผม
ได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วจากนั้นนะคุณ
จากโดนแทงแล้วนายจิรพัฒน์ยังถูกหมวกกันน็อก
ก่อนที่กลุ่มคนที่ก่อเหตุพากันขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยอาการของนายจิรพัฒน์
เหยื่อที่ถูกแทงยังโคม่าอยู่นะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุตำรวจก็กำลังไล่กล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ส่วนทางด้านของพ่อค้าแม่ค้านะคุณ
เขาบอกเขาตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลย

รอบแรกที่เขามองหน้ากันแล้วเขาก็มีการถามกันนะ
ว่ามองอะไรทำไมแล้วก็เริ่มมีเสียงเอะอะโวยวาย
แต่ตอนนั้นไม่คิดว่าจะมีการทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นแทงกัน
ถ้ารู้ว่าจะมีการทะเลาะกันรุนแรงทำร้ายร่างกายถึงแทงกันเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าคงรีบไปห้ามก่อนแล้วล่ะนะครับ
แต่มันไม่ทันการนะฮะก็เลยเกิดเป็นเหตุบานปลายตรงนี้นะครับ